คราวนี้มาดูจินตนาการของการตีความมะละกอลูกนี้

มะละกอปกติมันจะออกมาหนึ่งผล
แต่ลูกนี้มันออกมาเป็นเหมือนกับแฉกเป็นดาวเอ๊ะมันจะเป็นเหมือนอะไรไปดูค่ะ

ตามคู่ซีเมืองพยาวไปก่อนเลย

อย่ามาแถวนี้นะถ้ามาแถวนี้ก็เจอของแปลกอีกอะ

แต่ว่างานนี้เขาบอกขอเลี้ยวไปที่บ้านหลังนี้ก่อน
เป็นบ้านของคุณรัฐใจยาอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ที่เลขที่สองหมู่แปดตำบลแม่สายอำเภอเมืองพยาว
แต่ไม่ได้เข้าบ้านมาแวะข้างบ้านริมถนนสายแม่ตำแม่ใสตรงรั้วบ้าน

มะละกอลูกนี้มันโผล่เป็นแฉกออกมามันแตกมันแปลกจริง

ดูยังไงลูกอื่นมันก็เป็นลูกรีก้นแหลม

มันเป็นมะละกอปลาดาว
เออ เห็นไหมคุณจินตนาการเป็นปลาดาว
ดิฉันว่ามันก็เหมือนดอกไม้เหมือนกันนะ

แต่ที่สำคัญแปลกสิคะ
แปลกเพราะมันไม่เหมือนผลอื่นไม่เหมือนต้นอื่น

เคยปลูกกันอยู่แต่ไอ้ลูกนี้สิมันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
ทางเจ้าของบ้านก็เลยเชื่อว่าน่าจะเอาโชคเอาลาบมาให้

แล้วก็เล่าย้อนกลับไปถึงตอนที่เอามะละกอต้นนี้มาปลูกนะคะ
คือซื้อพันธุ์มะละกอนี้มากินแล้วหลังจากนั้นก็เอาเม็ดมันเนี่ยโยนไปรั้วข้างบ้าน

มันก็ขึ้นตามธรรมชาติซึ่งมะละกอฮอร์พันธุ์อย่าง
มีแบบไหนบ้างปรากฏว่าเห็นมะละกอต้นนี้แหละค่ะ
ที่มันออกผลมาแปลกเธอก็เลยตัดสินใจเฝ้ามะละกอต้นนี้เลย

ตัวว่ามะละกอต้นนี้มันมาแปลกแสดงว่ามาให้โชคให้ลาบ

นักข่าวก็มาลงพื้นที่ชาวบ้านแถวนั้นรู้ข่าวก็มาขอดู
ขอดูลักษณะของมะละกอผลนี้
บวกกับเลขที่บ้านที่เราได้บอกไปตอนต้นแล้ว
นำไปวิเคราะห์พิจารณา

ลงมาเลยค่ะเพราะว่าอยากกินส้มตำพอดีเลย
ไอ้ลูกที่เหลือโดนเด็ดทิ้งหมดเลยเหลือไอ้ที่เป็นแฉก
อยากกินส้มตำไก่ย่าง เห็นไหม